แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่กันด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่านอกจากหนุ่มบี้ทัศภาคแล้วเนี่ย

ในวงการบันเทิงบ้านเราก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคู่นะคุณ
ถูกต้องค่ะในวงการบันเทิงของเรายังมีอีกหลายคนเลยนะคะ

เป็นคุณพ่อแบบป้ายแดงซะอย่างนั้นเลยนะคะ
ในวันนี้พาเรทบันเทิงของเราก็เลยจะพาคุณผู้ชม
ไปดูกันว่ามีคุณพ่อดาราดังคนไหนบ้าง
ปุบปับก็เตอร์ไพรส์ได้ลูกมาซะอย่างนั้น
ไล่เรียงกันมาตั้งแต่อดีตนักแสดงวัยรุ่น
ที่ผันตัวมาทำงานเบื้องหลังบอลวิทยาวัฒน์

ที่ประกาศแต่งงานกับแฟนสาวแอนนี่อันนิกา
คบหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปี
แต่ที่ถูกจับสังเกตก็ตรงที่จัดงานแต่งรวดเร็ว

ในที่สุดทั้งคู่ก็ออกมายอมรับว่าฝ่ายหญิงกำลังตั้งคัน
เช่นเดียวกับนักแสดงวัยรุ่นกายรัชชานนท์ที่ออกมาประกาศข่าวดีว่า
เตรียมจูงมือแฟนสาวฮารุยามากูชิเข้าพิธีวิวา
เผยแบบไม่มีกั๊กว่าฝ่ายหญิงเตรียมตัวเป็นคุณแม่
หลังกำลังตั้งคันได้สี่เดือน
และแม้ครั้งนั้นจะสูญเสียคุณลูกไป
แต่ในที่สุดทั้งคู่ก็โชคดี
มีทายาทอีกครั้งเป็นครอบครัวอบอุ่นสมบูรณ์สมใจ
คุณพ่อวัยกระต่ออีกหนึ่งคนก็คือนักร้องสุดแนวแอมมี่ชัยอมร
ก็ปุ๊บปั๊บรับโชคเปิดตัวแฟนสาวไอด้าไอราดา
พร้อมข่าวน่ายินดีเตรียมเข้าพิธีสละโสดแบบเรียบง่าย
พร้อมกับเผยว่าทั้งคู่เตรียมมีของขวัญเป็นโซ่ทองคล้องใจ
เพราะฝ่ายหญิงกำลังมีเบบีอายุคันได้ ห้า เดือน
ซึ่งแม้ปัจจุบันจะลดสถานะเหลือแค่อดีตสามีภรรยา
แต่ทั้งคู่ยังคงทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องลาลาเบลเช่นเดิม
ที่ออกมายอมรับว่าเตรียมตัวเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ตนเองมีรสนิยมรักเพศเดียวกัน
แต่นั่นก็ไม่ได้มีผลกับการทำหน้าที่คุณพ่อ
และยืนยันว่าการลืมตาดูโลกของลูกสาวน้องอันนา
เกิดจากความตั้งใจของตนเอง
และที่สุดของข่าวช็อกวงการบันเทิงเมื่อปีก่อน
ต้องยกให้กับการแถลงข่าวของไม้พิรัตน์
หลังมีข่าวลือแพร่สะพัดเป็นระยะ
ซึ่งถึงแม้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะยุติลงแล้ว
แต่การทำหน้าที่ของคุณพ่อยังเดินหน้าต่อ